เอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สังคมออนไลน์
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาได้โพสต์ภาพของผู้ชายคนหนึ่งในสภาพเปลือยกาย
แล้วก็ถูกขังอยู่ในกรง
กรงเนี่ยติดรั้วไฟฟ้านะ
เป็นกรงรั้วไฟฟ้าอยู่ในวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรี

บอกอย่างนี้มันอะไร มันคืออะไรกำลังช่วยเหลือกำลังรักษา

คนก็วิจารณ์กันเยอะนะพอเห็นภาพในโลกออนไลน์
คือมันหลายอย่างไงว่ากฎหมายล่ะเออ
คือว่ามันวิธีการอะไรพวกนี้มันผิดไปหมดทั้งการรักษาหรือว่ากฎหมายเนี่ยนะครับ
เอาเป็นว่าผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คชื่อภาคภูมิศรีเศรษฐไกรนะครับ
ได้โพสต์ภาพชายคนหนึ่งในสภาพอย่างที่ท่านเห็นเปลือยกาย
มีภาพสวิตช์ไฟฟ้าแขวนอยู่ข้างกรง
เขียนข้อความระบุว่าชายคนนี้ถูกขังอยู่ในกรงขังติดรั้วไฟฟ้า
ที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี
พอภาพเผยแพร่ไปโอ้โหคนแสดงความคิดเห็นวิภาควิจารณ์กันเยอะแยะไปหมด
แล้วก็มีคำถามทันทีว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นที่ไหนและเพราะอะไร
หลังจากภาพนี้เผยแพร่ออกไปนะครับแล้วระบุว่าเกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
นายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ราชการจังหวัดกาญจนบุรี
สั่งให้ประหลัดจังหวัดแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบหาข้อเท็จจริงทันทีนะครับ
ซึ่งก็ไปเจอแล้วนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดในวัดวังผาแดง
วัดวังผาแดงตั้งอยู่ที่หมู่ห้าตำบลนาสวนอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปที่วัดเลยคุณเขียนมาสอน
ก็ไป หาพระครูโสพลกาญจนพิสุทธิ์ซึ่งเป็นจ้าวาดวัดวังผาแดง
เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ที่วัดนี้เขาเปิดเป็นศูนย์สงเคราะห์ฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดด้วยนะฮะ
ก็จะมีเรือนไม้ชั้นเดียวยกพื้นสูงนะฮะ
ด้านหน้าเนี่ยติดตะแกรงเหล็กกว้างสองเมตรยาวสองเมตรห้าสิบเซนติเมตรเอาไว้
ที่บริเวณขอบตะแกรงเหล็กเนี่ยมันมีสวิตช์ไฟฟ้าอยู่เหมือนกับที่เขาโพสต์เฟซบุ๊กเลย
มีอย่างนั้นเลยนะฮะมีร่องรอยการสปาร์คของกระแสไฟฟ้ากับตะแกรงเหล็กด้วย
แสดงว่าเอาไว้เปิดอะ คือตะแกรงมีจริง ถูกต้อง
มีสวิตช์ไฟแล้วเปิดแล้วให้มันมีร่องรอยเหมือนรอยไหม้ที่ไฟฟ้ามันสวิตช์แล้วมันมีกระแสกับเหล็กอย่างนี้ด้วยอะ
จากการสำรวจด้านในพบว่า ข้างในเป็นเรือนนอนกว้างห้าเมตรยาวประมาณสิบเมตร
มีโซ่เหล็กยาวประมาณสองเมตรคล้องอยู่ที่เสากลาง
แล้วก็มีผ้าห่มปูนอนอยู่ในห้องมีผู้ชายยี่สิบสามคนเป็นผู้ป่วยมารับการบำบัดยาเสพติดกับทางวัด
นอนพักผ่อนอยู่ในนั้นแล้วก็มีพระสองรูปคอยดูแล
แต่ชายในคลิปเนี่ยไม่เห็นชายที่ว่าเขาเผยแพร่ว่าเปลือยกลายอะไรอยู่เนี่ยไม่มีนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็สอบถามเจ้าวาดวัดวังผาแดงนะครับแล้วก็พระลูกวัดนะฮะ
ก็ทราบว่าภาพแล้วก็คลิปที่เผยแพร่ไปเนี่ยเกิดขึ้นจริงที่วัดวังผาแดงนี่แหละ
ผู้ชายคนดังกล่าวเป็นผู้ป่วยที่ผู้ใหญ่บ้านจากจังหวัดรัชบุรี
พามาบำบัดยาเสพติดเมื่อตั้งแต่สิบห้าวันที่แล้ว
ระหว่างการรักษาผู้ป่วยมีอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็เดินแก้ผ้า
ทางวัดก็เลยจับล่ามโซ่เพื่อให้สงบสติอารมณ์
หลังจากนั้นก็ส่งตัวต่อไปรักษาที่โรงพยาบาล สุขสิริศรีสวัสดิ์เมื่อสิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
ไม่ใช่ครับ แม่เขาให้เอามาบำบัดเขาว่างั้น เราเราเราตอนนี้เขา

ไปไหนแล้วอะครับ เขาพาไปโรงพยาบาลแล้ว ทางนี้พาไปครับเขาว่าพาไปก็สายสุดทาง อ๋อย่าเขาพาไปใช่ไหม
อาการเขาเป็นไงบ้างฮะ ยังไงอะ คุยไม่รู้เรื่องอะ แต่ออกแนวแบบจิตหลุดเงี้ยจะคุยเรื่องตังค์หมื่นล้านสองหมื่นล้านสามล้านอยู่งั้นแหละ เดินวนทั้งคืนไม่หลับไม่นอนเลย อืม อ๋อครับแล้วเขา ทำร้าย

แรกมีมีด่ามีตะโกนด่ามีจะเข้าห้องน้ำมี แล้วก็เลยต้องจับแยก อ๋อ อ๋อเขาอยู่เราประมาณกี่
วันแล้วฮะที่มาที่เนี่ย น่าจะประมาณยี่สิบกว่าวันได้นะครับ ราวๆนี้แหละ อ๋อ
รับไม่ไหวก็ต้อง คือ แต่คือข้าวขนมมีอะไรทักมา
หลวงพี่นี่ที่ให้สัมภาษณ์น่าจะห่มสบงห่มจีวอนซะหน่อยนะ

ทางพระวัดวังผาแดงเนี่ยยืนยันว่าวัดไม่มีการใช้ไฟฟ้าช็อตนะฮะ
มีการทุบตีบ้างแต่ไม่รุนแรง
ซึ่งทางวัดมีเจตนาที่จะช่วยเหลือบำบัดผู้ติดยาเสพติดให้หายจากอาการติดยา
ที่ผ่านมามีผู้มารับการบำบัดบางรายที่หายแล้วแต่ยังอยู่ที่วัดก็มี
เพราะญาติยังไม่ประสงค์จะรับกลับบ้านทำให้วัดมีความจำเป็นต้องดูแลคนเหล่านี้ต่อไป
พร้อมที่จะนำตัวผู้เข้ารับการบำบัดไปทำประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
ตามที่ฝ่ายปกครองและสาธารณสุขจังหวัดแนะนำ
เพราะว่าเขาบอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้มันต้องมีการขึ้นประวัติทำอะไรให้ถูกต้อง
นายยงยุทธ์สุโนพักป้องกันจังหวัดกาญจนบุรีบอกว่า
จากการตรวจสอบภายในศูนย์สงเคราะห์ฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดวัดวังผาแดง
พบว่าภาพและคลิปที่เผยแพร่ในสังคมออนไลน์เป็นภาพเก่านะครับ
ก่อนหน้านี้สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีกับเจ้าหน้าที่ของอำเภอศรีสวรรค์
พร้อมกับทีมจิตแพทย์ได้นำตัวผู้ชายในคลิป
ไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วนะครับโรงพยาบาลสุขสิริศรีสวัสดิ์
แล้วก็ถูกส่งตัวต่อไปยังสถาบันกรยาราชนครินทร์
เพื่อรักษาอาการทางจิตเวทแล้ว
แต่ใครเห็นก็มันก็ดูแล้วใช่ไหม
มันแบบอุ้ยขนาดนี้เลยเหรอหรืออะไรแบบนี้
มันควรจะส่งไปรักษาแบบตามโรงพยาบาลสถานบำบัดอะไรที่ถูกต้องไงฮะ